ถามแบบนี้เวลาดูข่าวแก๊งเงินกู้ทวงหนี้โหดเนี่ย

โหดระดับความโหดนี่คุณผู้ชมคิดว่ามันขนาดไหนบ้าง

ว่าโดนทวงหนี้แล้วให้สามีออกมารับหน้าสามีออกมายัง
ไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรเลยโดนเสียบเข้าไปเลือดกระจายแบบ
นี้ค่ะ นี่ทางฝั่งน้องสาวของของสามีของผู้ผู้ที่
เป็นเนี่ยเขาต้องมาร้องผ่านสื่อเลยอะคือน้องสาวเนี่ยนะคะ
เป็นคนมาร้องผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีเพราะกลัวคดีจะ
ไม่คืบหน้าว่าพี่ชายเธอเนี่ยถูกแก๊งเงินกู้แทงเข้า
สี่ข้างและก็แขนจนได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ในพื้นที่ตะมนตกกดูอำเภอเมืองเลยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปสภาพอย่างที่เห็นเลย
ค่ะคือเลือดนี่ยังกระจายอยู่ที่พื้นบ้าน ก็ได้คุย
กับคนที่เขาร้องผ่านทางไทยรัฐทีวีมานะคะน้องสาว
ของคนเจ็บนี่แหละเขาบอกว่าเมื่อวานเนี้ยตอนเช้าเธอ
อยู่ที่บ้านบ้านเธอกับบ้านพี่ชายเนี่ยอยู่ห่างกัน
สิบเมตรได้ยินเสียงคนทะเลาะกันลั่นเลยค่ะตอนแรกนึกว่า
พี่ชายกับพี่สะพ้ายทะเลาะกันก็เลยเดินไปดูปรากฏเอ้าไม่
ใช่นี่นะเป็นแก๊งเงินกู้สองคนกำลังทะเลาะกับพี่ชาย
เธออยู่เธอก็เลยรีบไปบอกให้ญาติมาช่วยกันหน่อยแต่
พอกลับมาอีกทีนึงอะค่ะเลือดนี่สาดแล้วค่ะเพราะว่า
พี่ชายถูกแก๊งเงินกู้เอามีดไล่แทงจากในบ้านแล้วลาก
ตัวออกมาหน้าบ้าน พี่ชายเนี่ยโดนแทงเข้าสีข้างซ้ายกับ
แขนจนเลือดโชก ลองดูลองฟังเธอเล่าเหตุการณ์หน่อยนะคะ
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะคะก็เลยขึ้นมาดูคิดว่าผัว
เขาทะเลาะกันแต่ขึ้นมาดูแล้วเห็นพวกใส่หมวกกัน
็อกเป็นแก๊งเงินกู้รายวันที่มาเก็บดอกอะค่ะก็เลยลง
เดินไปตามคนมาช่วยอะค่ะพอขึ้นมาอีกทีก็เห็นพี่ชาย
โดนแทงค่ะ เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะ
คนเจ็บอะค่ะซึ่งทีมข่าวก็เดินทางไปที่โรงพยาบาล
ก็พบว่าเขารู้สึกตัวแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างดูอาการค่ะ
ได้คุยกับภรรยาของคนเจ็บเธอบอกว่าคนที่เป็นหนี้
จริงแล้วคือตัวเธอไม่ใช่สามีเธอไปกู้เงินนอกระบบ
มา หกพัน บาท ดอกเบี้ย หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมเป็นเงิน
เจ็ดพันสองร้อย บาท ต้องจ่ายวันละ สามร้อย บาท เป็นเวลา
ยี่สิบสี่วันเธอจ่ายไปสิบสี่วันแล้วค่ะเหลือค้าง
อยู่อีกสิบวันแต่ตอนนั้นเธอบอกไม่มีเงินจ่ายแล้ว
แล้วช่วงหลังก็หาเงินไม่ได้คือก่อนหน้านี้เธอก็
พยายามเจรจากับแก๊งเงินกู้ว่า รอให้กรีดยางได้ก่อน
ได้ไหมแล้วจะรีบเอาเงินมาจ่ายส่วนที่เหลือให้หมด
เลยเพราะรู้สึกช่วงนี้เหมือนจะเป็นช่วงพักหน้ายาง
ใช่ไหมคะ ก็เลยกรีดยางกันไม่ได้ก็เลยไม่มี ใช่ครับ
รายได้ แต่เจรจาแล้วแก๊งเงินกู้ไม่ยอมอะค่ะ วัน
เกิดเหตุเนี่ยเธอเห็นแก๊งเงินกู้มาตามทวงเงิน
ที่บ้านเธอก็เลยไปหลบในบ้านแล้วบอกสามีให้ไป
ช่วยคุยหน่อยเพราะเห็นว่าคนที่มาทวงเงินเป็น
ผู้ชาย สามีเนี่ยไม่รู้ว่าเธอไปกู้เงินนอกระบบมา
เลยทะเลาะกันแล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์บานปลาย

เมื่อวานนี้เข้ามาทวงแต่ว่าหนูก็หลบตัวอยู่ข้างใน
แต่ให้แฟนมาเคลียร์แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
แล้วเขาก็ชกต่อยกันแล้วก็มีการแทงกันเกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งตอนนั้นพี่ไม่เห็น ไม่เห็นเหตุการณ์ค่ะหนูอยู่ข้างในห้องค่ะ
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะตำรวจสภ.เมืองเลยเนี่ย
ก็จับตัวแก๊งเงินกู้นี้ได้แล้วนะจับได้ทั้งมือแทง
แล้วก็คนที่มาร่วมทวงเงินด้วย มือแทงเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดปี
ส่วนอีกคนนึงที่เป็นเจ้าหนี้ที่มาร่วมทวงเงินเนี่ยอายุสิบแปดเองพี่อุ๋ย
ยังเด็กอยู่เลย แจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองคนแล้วด้วยนะคะ

แล้วพรุ่งนี้ชุดสืบสวนจะลงพื้นที่ไปค้นบ้านพักผู้ต้องหา
หาหลักฐานด้วยและจะสืบสวนหาในทุนเงินกู้ของแก๊งโหดแก๊งนี้
ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงการสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วก็ขยายผลค่ะ
ก็ต้องหาให้เจออะ ใช่ไหมใครคือในทุนอะใช่ไหม ใช่ อืม